ถ้าเป็นกล้วยชนิดนี้คุณจะรู้จักหรือเปล่า
เขาเรียกกล้วยมูสังเหรอ โอ้ทุกคน
ใครเคยเห็นบ้าง มันกิน มันกินได้ไหมแม่ กินได้ใช่ไหม โอ้โห นี่ ดูทุกคน ใครเคยเห็นบ้าง ไม่รู้
ว่ามันมีแต่ภาคใต้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย อะไรอะแม่ เฮ้ยเขาเรียกกล้วยหมู สังเหรอ กล้วยหมูสัง รู้จักไหม เคยเห็นไหม ใช่ดิฉันก็ไม่เคยเหมือนกัน ได้ยินที่แม่พูดเมื่อกี้ไหม ไม่รู้จักครับ ไม่เคยเห็นครับ กล้วยอะไรครับเนี่ย ว่า

ใช่ ชื่อดูแบบน่ากลัวนิดนึงนะทั้งมูทั้งสังแต่ไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรใดทั้งสิ้น

เขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยเก็บมาจากป่าแถวบ้าน
หมู่บ้านแหลมบ่อท่อตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลา
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในภาคอื่นมีไหมนะ
อย่างที่มิสเตอร์แมนเขาบอกเนี่ยนะแต่ละภาคแต่ละพื้นที่เขาเรียกแตกต่างกันหรือเปล่า
ยังไงบ้างแต่เขาบอกว่าอย่างมุกดาหารเนี่ยจะเรียกหมากผีพวน หมากผีพวน ใครเคยเห็นบ้าง หมากผีพวนอันนี้ก็ยิ่งงง
ใหญ่เลย สารคามเขาจะเรียกกล้วยป่า เออบางที่เขาเรียกย่านนมวัวลักษณะเหมือนนมวัวคุณเห็นไหม นมวัวนะส่วนทางใต้บางพื้นที่เรียกว่านมแมวน ใช่ เอาเป็นว่าเรารู้จักกันในชื่อกล้วยมูสังก่อนนะกล้วยมูสังเนี่ยจริงๆเขาบเขาเรียกกล้วยป่า เออมันก็มีความคล้าย มแมว อกมันไม่ใช่กล้วยนะคะมันเป็นไม้
เลื้อยแบบต้นการเวกแบบต้นกระดังงามักจะเกิดในป่าละเมาะตามทุ่งนาชายป่าปัจจุบันเขาบอกหายากมากแล้วนะคะ
พอผลสุกเนี่ยมันจะออกเป็นสีเหลืองอมส้มแบบที่แม่กินเมื่อกี้นะ
รสชาติเนี่ยหวานเปรี้ยวทานได้ค่ะคุณ
ออกดอกออกผลช่วงมีนาคมถึงมิถุนายนหรือพฤศจิกายนหรือธันวาคม
ช่วงประมาณนี้นะกลางปีไปจนถึงปลายปีนะคะเอามาให้ดูกัน
ใครเคยเห็นยังไงส่งมาบอกกันหน่อยหรือแต่ละท้องถิ่นคุณเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่าอะไร
เขาเรียกได้หลายอย่าง เอา thank you teacher goodbye มันเรียกว่าอะไรนะ Thank you. เหลืองเลยหวานไหม หวาน
กล้วยมูสัง หรือบางที่เรียกว่านมแมวค่ะ
นมแมวไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้ มันต้องยังไงล่ะ
มันก็จะเป็นจุดไงที่เคยเห็นนะนมแมวนะมันก็จะมีเยอะๆเล็ก
แล้วคุณจะพูดทำไมมันจะเกี่ยวอะไรกับไอ้สิ่ง
ไอ้ที่พูดออกมามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมไหม